ผู้ปกครองของน้องป๑ออกมาโวยบอกว่า
เท้าของลูกเนี่ยมันไปโดนไม้ทิ่มค่ะ

ไม้ไผ่ความยาวความลึกสักประมาณสองเซนติเมตร
แต่ปรากฏว่าคุณครูก็ไม่ช่วยทำแผลให้
ไม่ได้พาไปหาหมอด้วยไม่พาไปหาหมอด้วย
เขาก็เลยออกมาโวยแล้วก็ร้องสื่อมวลชนเนี่ยนะคะ
ผู้ปกครองรายนี้ก็คือนายพร้อมพงศ์พิมเผานะคะ

เป็นผู้ปกครองของนักเรียนอายุเจ็ดขวบ

โรงเรียนกุศิมวิทยาศาสตร์อำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินค่ะ
ไปร้องเรียนแล้วก็เรียกร้องให้ผู้บริหารโรงเรียน
ครูประจำชั้นออกมาแสดงความรับผิดชอบ
หาแนวทางแก้ไขปัญหาหลังจากที่ลูกชายถูกเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยนะคะ
เอาไม้ไผ่ไปทิ้มไปแทงที่บริเวณหลังเท้า
ได้รับบาดเจ็บแต่คุณครูค่ะ
หนึ่งไม่ยอมพาไปโรงพยาบาล
สองไม่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับผู้ปกครองทราบ

เป็นแผลสดที่ให้เห็นกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณพร้อมพงศ์ซึ่งเป็นผู้ปกครองน้องคนนี้
เขาก็เลยบอกว่าอยากเรียกร้องให้ผู้บริหารโรงเรียนกับครูประจำชั้นเนี่ย

คุณพร้อมพงศ์เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
จริงแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมา

ตัวเองเดินทางไปรับลูกชายที่โรงเรียน
ก็ไปรับแบบนี้ตามปกติค่ะ
แต่ตอนจังหวะที่ไปรับเนี่ยนะคะ
ไปสังเกตเห็นหลังเท้าของน้องเนี่ย

มีพลัสเตอร์ติดแล้วก็มีคราบเลือดด้วย
ตอนนั้นคุณพร้อมพงศ์บอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไรล่ะค่ะ
เพราะคิดว่าเป็นเพียงแผลถลอกที่เกิดจากเด็กหยอกล้อกันก็เท่านั้น
พอกลับถึงบ้านปรากฏว่าเท้าของลูกชายเริ่มบวมเริ่มปูด
แล้วก็มีอาการปวดด้วยนะคะเขาก็เลยตัดสินใจ
แกะพลาสเตอร์ที่ติดแผลออกโอ้โหก็เท่านั้นแหละค่ะ
พอแกะออกนะคะพบว่าแผลของน้องเนี่ยแผลค่อนข้างลึกนะคะ
แล้วก็มีความยาวสักประมาณสองเซนติเมตร
ก็เลยรีบพาน้องไปทำแผลที่โรงพยาบาลจะบอกว่าเย็บถึงสองเข็มนะคะ
ซึ่งคุณพร้อมพงศ์บอกว่าได้สอบถามลูกชายที่สุดก็ทราบว่า
ขณะเก็บก้อนหินเล่นที่สนามเด็กเล่นกับเพื่อนจู่ก็มีเด็กชาย
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้น เดินมาใช้ไม้ไผ่ปลายแหลมแทงที่บริเวณหลังเท้า บริเวณหลังเท้าขวาจนลูกชายได้รับบาดเจ็บ คาดว่าสาเหตุเนี่ยก็น่าจะจะโมโห เรื่องที่ลูกชายไม่ซื้อขน
เพราะว่าที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีน้ำใจนะคะ
แล้วก็เด็กชายคนที่
เอาไม้ไปแทงลูกชายมีพฤติกรรมชอบกัดเพื่อน
และนำรองเท้าหมวกลูกเสือของเพื่อนในชั้นเรียนเนี่ย

ก็เลยอยากให้คุณครูมาดูแลเรื่องนี้ให้หน่อยค่ะ
ผมก็อยากให้ทางผู้บริหารคณะครูออกมาชี้แจงให้เร็วๆหน่อย
หรือใช้วิจารณญาณ ดู ว่าแผลของเด็ก
มันควรทำแผลหรือล้างแผลหรือต้องปรึกษาแพทย์

ไม่ใช่ปล่อยให้เงียบปล่อยให้หายไปจนผู้ปกครองมาเจอเอง
ถ้าเกิดแผลติดเชื้อเด็กเกิดอันตราย

เป็นการเล่นของเด็กก็จริงแต่ผมไม่ติดใจที่เด็ก
ติดใจที่ ผู้บริหารหรือครูทำไมไม่แจ้งผม เวลาเกิดตั้งแต่เที่ยง
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เนี่ยนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุศิมวิทยาศาสตร์นี่นะคะ
ก็บอกว่าได้มีการเชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย
ก็มาพูดคุยแล้วนะมาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกัน
แล้วก็มีการให้อีกฝ่ายหนึ่งขอโทษกันแล้วนะคะ
เบื้องต้นทราบว่าเด็กที่ก่อเหตุคือมีปัญหาครอบครัว
ซึ่งได้มีการกำชับให้ผู้ปกครองดูแลลูกให้มากขึ้น
และสั่งการให้คุณครูช่วยกันสอดส่องดูแลเด็กนักเรียน
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกนะคะ

แต่ว่าคือนอกจากผู้ปกครองหนึ่งต้องอบรมเลี้ยงดูลูกแล้ว
สั่งสอนลูกแล้วเนี่ยนะฝากคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะ
เพราะว่าบางทีคือมันก็ไปอยู่ในความดูแลของคุณครู
ใช่ในช่วงเวลาที่ไปโรงเรียนค่ะ
แล้วดูจิตใจคนเป็นพ่อเป็นแม่คุณพ่อให้สัมภาษณ์นี่เสียงยังสั่นเคลือ
คือสองเซนมันก็อาจจะดูไม่ใหญ่แต่มันก็ลึกนะ

นี่ค่ะสองเซนแล้วก็ถ้ามันอักเสบติดเชื้ออย่างที่คุณพ่อบอก
อันนี้คือมันจะเรื่องมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่